สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ายนี้มาติดตามข่าวบันเทิงกันกับเราสองสาวเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่กับพลอยพิมรจิต
และดิฉันเชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้
ขอเริ่มกันที่หนุ่มหล่อหุ่นล่ำหนุ่มอ้ำอธิชาตินะคะคุณผู้ชมค่ะ
แท่นเป็นผู้จัดละครมือใหม่ป้ายแดงแต่ก็มีปัญหาออกมา
ให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับซีรีส์ภาคต่อ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางผู้ใหญ่เขากำลังคุยกันอยู่ว่าจะให้หนุ่มอ้ำเนี่ย
แท่นเป็นผู้ผลิตต่อหรือไม่ส่วนที่มีกระแสข่าวแว่วออกมาว่าหนุ่มอ้ำ
เตรียมที่จะกลับไปซบอกวิกพระรามสี่นั้นหนุ่มอ้ำเขาบอกว่า
เป็นแค่เพียงการพูดคุยกันก็เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห คือระยะเวลาทำอะไรอ้ำไม่ได้ ปัญหาเขายาวจริงๆนะ
ปัญหาเยอะมากนั่นน่ะสิ แล้วจะกลับมาได้ไหมยังไงดีพลอย
หลังจากที่หันมาชิมลางนั่งแท่นผู้จัดละครอย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรก
ดูเหมือนว่าเส้นทางจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ
สำหรับคู่รักอย่างอ้ำอธิชาติแล้วก็นัทมีเรีย
ล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการทำซีรีส์ภาคต่อเรื่องเจ้าเวหานะคะ
ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปกับทางต้นสังกัดว่าจะอนุมัติให้เดินหน้าถ่ายทำได้หรือไม่
ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างยังคงต้องหยุดพักไว้ก่อนซึ่งส่วนตัวก็ยังไม่ทราบวันเวลาที่ชัดเจนนะคะ
ส่วนที่หลายคนเห็นว่าหนุ่มอ้ำหันกลับไปซบอกผู้จัดรุ่นใหญ่ทางวิกพระรามสี่
เจ้าตัวยอมรับว่ามีการทับทามให้ไปรับบทบาทสำคัญในละครเรื่องใหม่จริง
ไม่ได้มีโอกาส คุยความคืบหน้ากับทางพี่ปิ่นเลย แต่ว่าก็มีคุยมีสวัสดีทักทายกันอยู่
งานผู้จัดก็เป็นงานที่ที่เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
การทำงานถ้าเรามีอุปสรรคมีอะไรที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมได้คือประสบการณ์ที่ที่เข้มข้น
มากๆการทำของช่อง ผู้จัดของช่องละครนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นโปรเจกต์เริ่มนะณตอน
นี่สรุปคือเราปิดโปรเจกต์พับไปเลยไหมคะเพราะหลายคนก็ยังเป็นคลุมเครือว่าเอ๊ะสรุปว่าเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยตอนต่อไปอะ ครับ
คือจริงแล้วก็อย่างที่ผมได้พูดมาตลอดทุกครั้งนะครับว่าเราก็มีหน้าที่เตรียมงานใช่ไหมครับ
ปรับบทต่างๆรายละเอียดต่างๆให้เข้ากับสิ่งที่ทางผู้ใหญ่ต้องการ
แต่แต่หลังจากนั้นก็ต้องแล้วแต่ทางผู้ใหญ่ของช่องว่าจะยังไงครับ
เราก็พยายามทำในสิ่งที่ที่ที่มันดีที่สุดแต่ไม่ว่าจะอะไรที่เกิดขึ้น
เราก็จะเคารพการตัดสินใจของในแต่ละช่องของผู้ใหญ่แต่ละท่านครับ
ก็ต้องรอดูนะคะว่าซีรีส์เจ้าเวหาเนี่ยจะออกอากาศเมื่อไหร่และจะมีการถ่ายทำต่อหรือไม่
ส่วนละครของหนุ่มอ้ำเนี่ยรอติดตามอยู่นะคุณไม่รู้ว่าจะมีให้เราได้ติดตามกันหรือเปล่า
ยังหล่อขนาดนี้พระเอกอีกสิบเรื่องก็ยังไหวนะคะพี่อ้ำ